สรุปหนูท้องกี่เดือนคะตอนนี้

ลักทับจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติ ลูกเมียหนี นะเสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุราภูมิเมนอัสดาว่าไว้จันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ราหูเล่าโทษแท้
ประเหินหิน แปลว่าหุ้นก็ห้ามเล่นแฟนก็ห้ามมี แต่ อุ้ยอุ้ย รายการนี้เป็นรายการแรกที่เขายอมพูดนะฮะครอบครัวทางฝ่ายของคุณ
ออกมาปกป้องคุณพอสมควร

คุณคิดจะ แต่งงานกันไหม ตายแล้วคนนี้เป็นผู้ใหญ่จังเลย